สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เช้านี้คุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ค่ะข่าวแรกวันนี้มาดูกันที่
นิงปณิตานะคะหลังจากที่เธอได้ตัดสินใจปลงผมบวชเป็นพุทธสาวิกาศีลสิบ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะล่าสุดเธอลาสิกขาบทเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่เจ้าตัวปลงผมบวชพุทธสาวิกาศีลสิบในโครงการ เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบ ล้านความดี
อนุสวรีมีชีวิตถวายพ่อเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่เสถียรธรรมสถานไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยก่อนที่จะทำพิธีลาสิกขานะคะ
แม่ชีนิงก็ได้เทศนาธรรมทั้งน้ำตาถึงความปิติที่ได้บวชถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมกับได้ปลดล็อกความทุกข์ในใจบางอย่างด้วยค่ะ
ออกไปแล้วเนี่ยชีวิตหนิงจะมีความสุขแล้วดีขึ้น แต่หนิงก็จะบอกกับสื่อมวลชน
ทุกๆคนว่าอย่าคาดหวังว่าจะเห็นหนิงเรียบร้อยหรือเห็นหนิงเป็นแบบนี้ แต่แค่หนิงได้
ธีลาศิกขาให้บริเวณธรรมศาลาค่ะ และหลังจากที่เสร็จสิ้น
พิธีนะคะหนิงปณิตาก็ได้มากับคุณแม่ค่ะเผยความรู้สึกหลังจากบวชว่า
ที่ได้บวชถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมกับได้ทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ตามที่เคยได้ให้สัญญาเอาไว้สำเร็จค่ะ
แต่ไม่ได้ตกใจที่ว่าเขาจะบวชเพราะดีใจกับเขาด้วยว่าเออเขาเคยพูดกับเรานะว่าว่าเขาจะบวช
เราก็บอกเออสมัยก่อนผู้หญิงจะไปบวชได้อะไรเนอะมันต้องเป็นผู้ชาย
แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าผู้หญิงผู้ชายทำความดีได้หมด
ก็เลยรู้สึกภูมิใจเขาแล้วก็ดีใจที่ที่เขาทำอะไรหลายอย่างที่ ที่ ให้แม่ภูมิใจอะค่ะ
ในชีวิตหนึ่งเราเกิดมาบนประเทศไทยมะม้าสอนเสมอความกระตันอยู่
ด้วยแล้วบนบนสิ่งที่ที่เราบวชถวายในช่วงอย่างเงี้ย
เราก็ได้ทำในสิ่งที่แม่เราจริงลึกก็อยากให้เรา
ทำเพราะเขาไม่มีลูกผู้ชาย มันไม่รู้จะไปรออะไร มันมัน
ปลดล็อกทุกอย่างทุกอย่างจริงแม้กระทั่งกับทุกอย่าง
คือก่อนเข้ามาหนิงรู้สึกว่าแบบโหยข้างในมันมันอะไร
ก็ไม่รู้อะความสุขแต่พอเข้ามาบวชเรารู้เลยว่าจริง
คนเราไม่ได้มีความสุขจริงเพียงแค่เอาหัวโขนหรือ
เอาอะไรก็ไม่รู้ครอบเอาไว้แล้วก็บอกตัวเองว่าตัวเองมี
ความสุข แต่จริงๆแล้วอะไม่ได้มันไม่ใช่สุขอย่างที่

เกือบจะหนึ่งสัปดาห์นะคะที่คุณหนิงปณิตาได้บวชนะคะ
ถือว่าเธอก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนะคะแล้วเธอเองก็
บอกเหมือนกันว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยไม่ใช่จะมองว่า
เดี๋ยวเธอจะต้องเรียบร้อยจะต้องเป็นแบบนี้เธอ
บอกว่าเธอเปลี่ยนที่ความคิดอาจจะไม่ใช่เป็นบุคลิกภาย
นอกนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วกันว่าหลังจากนี้เนี่ย
จะมีเรื่องราวดีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะคะ สิ่งหนึ่ง
นี่พี่หนิงบอกเลยนะคะว่าได้จากการบวชในครั้งนี้คือ
สติมากขึ้นในการทำหรือว่าในการพูดอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
แล้วพูดกับสามีเนี่ยอย่าให้เขาไปทำอะไร แล้วก็พูดกับ
เขาดีๆด้วยเหตุผลนะคะ ไม่ใช่แต่ก่อนอาจจะใช้แต่
อารมณ์อย่างเดียว ตอนนี้ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่